พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะคะ
เป็นรถเครนค่ะขับมาขับมาดีดีเลยนะ
เครื่องดับค่ะพอเครื่องดับพวงมาลัยล็อก
เบรกแตกอีกนะคะทำให้ควบคุมรถไม่ได้เลย
พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่
รถจักรยานยนต์คันนี้มาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก
สรุปแล้ว แม่และลูกเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะ
แต่พ่อเนี่ยรอดอย่างปฏิหารนะคะ
เพราะว่าถูกชนกระเด็นออกไปไกลจากจุดเกิดเหตุเล็กน้อยนะคะ
ตำรวจสพมนครสวรรค์และกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสวรรค์วิถี
ในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์
จุดเกิดเหตุก็คือสี่แยกไฟแดงฟ้าใหม่
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปเจอรถเครนค่ะสี่ล้อชนติดอยู่กับเสาสัญญาณไฟจราจร
บริเวณท้ายรถเครนพบศพค่ะศพนางสาวพิมชนกสิงหเสนีอายุยี่สิบสองปี
และเด็กหญิงพิชานันแสงจันทร์อายุสองขวบเป็นแม่ลูกกันนะคะ

สอบสวนพ่อของครอบครัวนี้ก็คือนายธนนันแสงจันทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอตาคลี
ไปทำธุระที่สพเมืองนครสวรรค์มาค่ะ
ภรรยาและลูกซ้อนท้ายมาด้วย
ขณะที่จอดติดไฟแดงอยู่ตอนแรกได้ยินเสียงจากด้านหลังนะ
เป็นเสียงลักษณะของการเบรกแตก

เครนพุ่งมาชนท้ายอย่างจัง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือตัวเขาเนี่ย

กระเด็นออกไปจากพื้นที่จุดเกิดเหตุและได้รับบาดเจ็บ
แต่คนที่เสียชีวิตคือภรรยาและลูกสาวนะคะ
คนขับรถเครนอ้างว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าตลาดศรีนคร พอใกล้กับจุดเกิดเหตุก็คือสี่แยกไฟแดงฟ้าใหม่ เครื่องยนต์อยู่ดีๆมันก็ดับนะคะพวงมาลัย
ก็ล็อกเบรกไม่อยู่อีกก็เลยไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์อย่างจัง

นำตัวนายอนุชาคนขับรถเครนไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับคนที่เป็นเจ้าของบริษัทขนส่งต่างที่มีรถอยู่ในครอบครอง